ขั้นหน่อยฮะ ครับ
ครับ
โอ้โหแล้วใครจะกล้าขับผ่านจุดนี้นี่
โอ้โหคนผ่านเพียบเลยนะมันคือถนนสุวินทวงศ
คือขาเข้ากรุงเทพอะ ใช่ฉะเชิงเทราแปดริ้ว
ผ่านตรงนี้แล้วจะเข้ากรุงเทพอะ โอ้โห
หนองจอกมินบุรีแล้วเข้ากรุงเทพ บางคันลงคูข้างทางไปชนเสาต่ออีก
รถพังยับเลยนี่คือหน้าเต็นต์รถเก้ามีนา
อย่างที่พี่เบิร์ตบอกไปถนนสุวินทวงครับแยกสตาร์ไลท์ขาเข้ากรุงเทพ
ในจังหวัดฉะเชิงเทรา เท่าที่ดูในคลิปมันเจ็ดคันคุณผู้ชม ฮะ
นับมาตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กันยาจนถึงเมื่อวาน ยี่สิบหก กันยา
กันยาเมื่อวานนี้วันเดียวในวงจรปิดจับได้ห้าคันนะคุณผู้ชม
ที่เสียหลักตกถนนไปแต่ยังมีอีกสี่คันครับ
ตกถนนเช่นกันแต่กล้องวงจรปิดของเต็นท์รถเนี่ยจับภาพไม่ได้
นั่นเท่ากับว่า ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหกเนี่ยโอ้โห เป็นสิบคันนะเกือบสิบคัน
จากภาพจะเห็นว่ารถแต่ละคันขับมาเร็วนะ
แล้วก็ไปเสียหลักลื่นน้ำฝนครับจนรถปัดเลย
บางคันปัดปุ๊บก็ลงข้างทางบางคันปัดแล้วก็หมุนหมุนหมุน
แล้วค่อยลงข้างทางครับ รถบางคันขับมาอยู่ดี ฮะ
ก็เสียหลักถลายไปชนเบรีเออร์ไปเองก็มีเหมือนกัน
แต่ว่าเท่าที่มีรายงานมาคุณผู้ชมฮะยังไม่มีใครบาดเจ็บหนักครับ
แต่ว่ารถเสียหายทั้งนั้นเลย
เมื่อวานนี้ช่วงบ่ายก็มีกระบะ มีกระบะคันหนึ่ง
ถลายตกคูข้างทางเช่นเดียวกันแต่คราวนี้เนี่ยโอ้โห
มีเด็กอยู่ในรถด้วยเด็กตัวน้อยเนี่ย

ชาวบ้านต้องรีบไปช่วยเด็กออกมาก่อนฮะ
ปลอดภัยครับโอ้โหน้องอาการปลอดภัย
ไปถามพนักงานขายประจำเต็นต์รถเก้ามีนา
จุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะชื่อพี่วุฒิพงศ์ครับบอกว่า
ช่วงที่ฝนตกเนี่ยโอ้โหเลนขวาสุดนะนักข่าว
ถนนมันลื่นลื่นมากเลยจนมีรถเสียหลัก
หมุนแล้วก็ควบคุมรถไม่ได้ตกคูน้ำข้างทางอยู่บ่อยเลย
ฝนตกทีไรก็เป็นแบบนี้ทุกทีล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีอุบัติเหตุ
รถลื่นน้ำฝนแล้วตกข้างทางไปเก้าคันเนี่ย โอ้โห
ถ้าหากนับรวมหลังก่อสร้างถนนเสร็จเนี่ยนะ
นี่คุณวุฒิพงศ์เขาเล่าให้ฟังจุดนี้และจุดใกล้เคียง
มีรถที่เสียหลักลื่นน้ำฝนมาแล้ว
พี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งครับร้อยคัน
คือคุณผู้ชมบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยก็คุณขับกันเร็วเอง
ไปโทษถนนแต่ถ้าเหตุเกิดลักษณะนี้
สถิติขนาดนี้เนี่ยไอ้เร็วส่วนหนึ่งครับ
ทางวิศวกรรมมันก็ส่วนหนึ่งฮะ
วิศวกรรมจราจรมีส่วนแล้วล่ะแบบนี้
เออคือมันไม่ใช่ว่าขับเร็วอย่างเดียวแล้วมันจะเกิดอุบัติเหตุ
เอาล่ะมันมีปัจจัยเรื่องฝนด้วยอันนั้นมันก็ใช่
แต่คือผมไม่อยากให้มีคนตายนะครับ
ที่ที่ออกมาเรียกร้องให้มีคนมาช่วยดูหน่อยนะฮะ

ไม่อยากให้เป็นลูกท่านหลานใครอะไรอย่างนี้

แล้วสัปดาห์ก่อนครับคุณวุฒิพงศ์ก็เล่าให้ฟัง

ก็มีเจ้าหน้าที่แขวงการทางฉะเชิงเทรามาดูแล
แล้วก็ดำเนินการขูดถนนไปบางส่วนแล้ว
แต่พอมีฝนตกลงมาก็ยังเหมือนเดิมครับยังมี

ซึ่งถ้าหากฝนยังไม่หยุดตกและถนนยังไม่แห้ง
ก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็ซ้ำอีกฮะ
เพราะว่ามันเป็นทางตรง

มันไม่ใช่ว่าลงสะพานมาทางโค้งอะไรที่ไหน

โค้งไม่รับยังพอเข้าใจแต่อันนี้ทางตรง

หรือแขวงการทางฉะเชิงเซาต้องมาดูอีกรอบแล้วล่ะ
ขนาดเขาไปขูดถนนทำให้มันแบบฝืด
ก็ยังลงอะรถยังลงถนนอะ
คือมันไม่ใช่คนที่ชินทางรู้และใช้เส้นทางนี้ทุกวันหรอกครับ
มันเป็นเส้นทางผ่านจังหวัดไปดูให้ปลอดภัยดีกว่า
อย่างนั้นก็มีป้ายเตือนตั้งแต่เนิ่นเลยเนี่ย
ก่อนถึงตรงนี้ย้อนกลับไปสักกิโลหนึ่งเตือนที
ครึ่งกิโลเตือนที ข้างหน้าถนนลื่น